ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งใช้มีดแทงคอเมียตัวเองจนเสียชีวิตนะฮะ

แล้วก็เสพยาเข้าไปด้วยนะครับวันนี้ตำรวจก็พาไปฝากขังที่ศาลแล้วเขาปฏิเสธขอปฏิเสธการทำแผนนะ

อ้างว่ากลัวถูกรุมประชาธรรม นี่นะฮะที่เกิดเหตุนะครับสพศรีธาตุเมื่อวานนี้นะครับ
ไปจับกลุ่มตัวนายกิติราชคล้ายเพชรอายุ ยี่สิบหก ปี ก่อเหตุใช้มีดแทงนางราตรีอายุ สามสิบสอง ปี
ภรรยาเสียชีวิตในบ้านพักที่บ้านโคกหนองแวงตำบลนายุงอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี
นายกิติราชนี่สารภาพตอนถูกจับนะฮะไปถูกจับที่วัดป่าบึงกุดเต่า
อ้างว่าระแวง ว่านางราตรีจะไปมีคนอื่น แล้ววันเกิดเหตุก็ไปเสพยาบ้ามาสามเม็ดนะฮะ
ส่วนตัวเองนี่ไม่ได้ทำงานอะไรนะฮะนอนอยู่บ้านให้เมียออกไปหางานทำหาเลี้ยงตัวเองไปวัน
แต่พอเขาไปทำงานก็ไประแวงเขา เวลาว่าจะไปเจอคนอื่นจะไปมีคนอื่น
แล้วก็มีหลักฐานเป็นมีดทำครัวยาวหนึ่งฟุตที่ใช้ก่อเหตุ
ส่งฝากขังไปเมื่อเช้านะครับ กิติราชนี่เขาปฏิเสธการไปทำแผนนะฮะ อ้างว่ากลัวถูกรุมประชาทัณฑ์ อืมค่ะ
เพราะที่เกิดเหตุเป็นบ้านของฝ่ายหญิง วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีไปที่ บ้านกุดเต่านะฮะ
ตำบลนายุงอำเภอศรีธาตุอุดรธานีนะครับ บ้านพักที่ตั้งศพของผู้ตายนะครับ
ก็ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุสักหนึ่งร้อยเมตรนะฮะญาติพี่น้องก็มาร่วมแสดงความอาลัยกัน
ก็วันนี้ก็มีพิธีชาปนกิจไปแล้วเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
คุณแม่บอกว่าลูกสาวกับลูกเขยเนี่ยก็อยู่กินด้วยกันนะ
แล้วก็มาอยู่ที่บ้านของลูกสาวนี่แหละสี่ปีแล้ว
สาวทำงานรับจ้างทั่วไปรับจ้างตัดอ้อยขุดมันด้วยนะฮะ
ส่วนลูกเขยก็คือคนก่อเหตุนอนอยู่บ้านอย่างเดียวให้เมียหาเลี้ยง
ทั้งคู่ไม่มีลูกด้วยกัน แล้วที่สำคัญก็คือนายกิติราชคนก่อเหตุ
ไม่ได้เพิ่งมาเสพยาบ้าสามวันก่อนก่อเหตุนะฮะแต่เสพยาบ้ามานานแล้ว
แม่บอกเสียใจมาก หากย้อนเวลากลับไปได้
จะไม่ให้ลูกสาวเนี่ยคบหากับผู้ชายคนนี้เลย
เห็นคนข้างบ้านก็บอกว่ามันเตรียมการสี่วันแล้ว
เดินข้างบ้านเมียก็ไปหาตัดอ้อยตัดอะไรมาให้กิน
มันก็ไม่ไปทำอะไรนะ คนก่อเหตุเนี่ย
ก็บอกให้ลูกไม่อยากให้เอาคนอย่างนี้มาทำเป็นแฟนอีก
อยากให้เขาเลิกไปหาคนใหม่อย่างนี้
ส่วนคุณพ่อของผู้ตายนะครับเป็นคนที่ไปประคองศพลูกสาวนะฮะ
ตอนที่เกิดเหตุนะครับ ก็พาไปดูบ้านหลังเกิดเหตุ
อยู่ห่างจากบ้านของพ่อแม่แค่หนึ่งร้อยเมตรนะครับ
นี่ยังมีคราบเลือดตั้งแต่หน้าบ้านไปถึงห้องนอนของลูกสาวนะฮะ
หมอนผ้าห่มนี่เปื้อนเลือดหมด
พ่อบอกว่าหลังจากรู้ว่าลูกถูกแทงก็รีบวิ่งไปที่บ้านลูกนะฮะ
ตอนนั้นลูกนอนเจ็บปวดอยู่ร้องโอดโออยู่หน้าบ้าน

ก็พาลูกขึ้นรถกระบะไปส่งโรงพยาบาล
แต่พอขึ้นรถเนี่ยลูกก็แน่นิ่งไปแล้ว

เพราะไม่อยากให้เป็นเวรกรรมต่อกัน
ส่วนตัวฝั่งของครอบครัวของนายกิติราชคนก่อเหตุเนี่ย
เขาก็มาช่วยเหลืองานศพทุกวัน
ขอขมาลูกสาวผมเนี่ยจะหน่อยผมก็รักครับลูกสาวผมนี่ครับเพราะว่าเป็นหัวเลี่ยวหัวต่อหาเงินไม่พอให้แม่ใส่ครับ
นี่พวกนี้ แบบแบบว่าสิซอยน้องซอยนุ่งซอยพ่อกันพ่อบ่มีเงินเนี่ยมันจะเอาไปให้เลย
ผมขาดผู้นี้ไปครับซ้ำตัดแขนไปข้างหนึ่ง
วันนี้ครอบครัวก็เคลื่อนศพของนางราตรีไปที่วัดป่าโพนพระเจ้านะฮะ
ทำพิธีชาปนกิจเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
ก็มีญาติพี่น้องครอบครัว
คนในพื้นที่ก็มาแสดงความอาลัยกัน
พ่อของนายกิติราชคนก่อเหตุนะฮะ

บอกว่าหลังเกิดเหตุเขากับญาติญาติ มาช่วยงานศพทุกวัน
วันนี้อยากมาส่งลูกสะพ้ายเป็นครั้งสุดท้าย
ยอมรับว่าลูกสะพ้ายเนี่ยเป็นคนดีมากขยันมาก
ลูกชายของเขาเองนี่แหละที่นิสัยไม่ดี